มาดูพระรูปนี้ค่ะเป็นพระลูกวัดที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ชื่อว่าหลวงไก่นะคะ หลวงไก่รูปนี้เนี่ย ครับ
ถูกชาวบ้านร้องเรียนไปยังเจ้าหน้าที่ว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเลย
สอดส่องช่วยดูให้หน่อยตำรวจเนี่ยนะคะเขาแกะรอยตามเลยนะคะ
พระรูปนี้ถอดผ้าเหลืองเก็บเอาไว้ในรถเปลี่ยนชุดนะขับรถไปรับสาว
แวะร้านสะดวกซื้อไม่รู้ว่าซื้ออะไรแต่ปรากฏว่าพาสาวไปเข้ารีสอร์ท
มีการจะดื่มเครื่องดื่มมืนเมาด้วยอะไรด้วยคือตำรวจเนี่ยแกะรอยแล้วเขาดูจังหวะ
ดูจังหวะว่ามันคาหนังคาเขาหลักฐานมันชัดแล้วค่อยรวบตัว
วบตัวแล้วเนี่ยหลักฐานมันชัดมากปฏิเสธไม่ออกเลยอะค่ะ
พระรู้ไหม เรารู้ไหมเอาพี่ถามก่อน เรารู้ไหมเขาเป็นพระ ฮะรู้ไหมเขารู้ไหม รู้เออ เขาไม่รู้เหรอ เขารู้เขารู้ครับ อย่าดื้อ อย่าดื้อจีวรอยู่ไหน จีวรอยู่ไหนจีวรอยู่ในรถ พี่ขอร้องพี่อย่าถ่ายวีดีโอนะขอร้อง อะพี่ทำหลักฐานไว้ ถูกไหมพี่ทำหลักฐานไว้

ผู้หญิงก็รู้นะคะว่านี่คือพระ
แต่พระรูปนี้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอยู่สักระยะใหญ่
ครับจนชาวบ้านเขาแจ้งเจ้าหน้าที่
ว่าช่วยตรวจสอบช่วยดูให้หน่อย
นี่คือตำรวจชุดปรับรามยาเสพติดสภ.หัดใหญ่จังหวัดสงขลาหรือชุดตะวันนะคะ
จับกลุ่มหลวงไก่หรือพระรัชพลอินทศรพระลูกวัดที่อำเภอหัดใหญ่อะค่ะ
จับได้แบบโอ้โหหลักฐานมันชัด
ไปตรวจในรถอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นั่นแหละ
จีวอนซ่อนอยู่มีถุงยางอนามัยด้วยหนึ่งกล่อง
พฤติกรรมต่างเหล่านี้ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ชาวบ้านเขาให้ข้อมูลว่า
มาไหนด้วยตัวเองชอบหนีออกมาจากวัดตอนกลางคืนสลัดผ้าเหลืองเปลี่ยนชุดเป็นคารวาส รับหญิงสาวมาร่วมหลับนอนในรีสอร์ทนี่ค่ะผ้าเหลืองซุกซ่อนเอาไว้ในกระเป๋าแล้วก็ทิ้งเอาไว้ในรถ แล้วก็ชอบพาผู้หญิงไปร่วมหลับนอนในรีสอร์ท มีประเด็นเรื่องของการเสพยาเสพติดด้วยนะคะ ครับอืม ครับ
และตำรวจเขาแกะรอยมาเรื่อยคุณผู้ชมคือตำรวจเขารู้ว่ามีพฤติกรรมแบบนี้จริง
แต่ก่อนที่จะรวบตัวเนี่ยนะเขารอจังหวะที่แบบปฏิเสธไม่ได้อะ
เฝ้าติดตามพฤติกรรมตั้งแต่ทุ่มหนึ่งตั้งแต่ขับรถออกจากวัด
ตั้งแต่ไปรับผู้หญิงหยุดซื้อของแล้วก็มานั่งริมหาด
ตามตั้งแต่ทุ่มจับตอนสามทุ่มตำรวจแสดงตัวจับจับได้ปุ๊บ
นี่ค่ะก็ต้องศึกกันนะคะศึกเสร็จก็ไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ

อย่างนี้อาบัติวราชิกนะฮะมาบวชอีกไม่ได้แล้วนะครับ